อะไรอร่อยกินกันนะคะ
เพราะว่าเรามีอาหารหลากหลายเมนูมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่วันนี้ที่จะพาไปมันเป็นอาหารพื้นถิ่นที่หากินยาก
แล้วก็เป็นอาหารของทางภาคใต้
มันคือน้ำพริกชนิดหนึ่งที่เสิร์ฟมาในกะลา
แต่ว่าหน้าตาเนี่ยไม่คุ้นเลยไม่เคยเห็นเลยจริง
มันจะเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ
ไปกันที่ตำบลวังมะปรางเหนืออำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง
หน้าตาของเมนูนี้คือแบบนี้แหละคุณ
คือมันไปติดที่กะลาเลยเนี่ย
เหมือนแบบปาดไว้รอบขอบกะลาอะไรประมาณนี้
นางสาวจินตนาแสงปลอดนะคะเจ้าพนักงานธุรการโรงพยาบาลวังวิเศษ
ใช้เวลาว่างหลังจากที่เลิกงานค่ะคุณทำน้ำพริกใบทำมังย่างในกะลาขาย
โดยจะนำไปทำแบบไปขายตามตลาดนัดแล้วก็ไปขายที่บ้านพักในอำเภอวังวิเศษ
ราคาเพียงแค่ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นราคาขึ้นอยู่กับไซส์ของกะลา
ถ้ากะลามันใหญ่ก็จะต้องแบบ ยี่สิบห้า บาท ถ้าเป็นราคากะลาที่เล็กลงมาหน่อย ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ
มาดูวิธีการทำกันนะคะสำหรับน้ำพริกรสเด็ดอันนี้ก็คือ
จะนำกะลาเนี่ยไปล้างทำความสะอาดก่อนคุณผู้ชมแล้วก็ผึ่งแดดให้แห้งเพราะเราต้องใช้เป็นภาชนะ
แล้วก็เห็นไหมว่าเครื่องปรุงเยอะมากเลยก็คือใบธรรมังที่ขาดไม่ได้
ใบธรรมังเป็นพืชพื้นถิ่นของภาคใต้นะคะเขาบอกกลิ่นมันจะคล้าย
กับกลิ่นของแมงดาจะมีกลิ่นฉุนขึ้นมาหน่อย
เป็นเอกลักษณ์ของน้ำพริกชนิดนี้เลยนะคะตำใบทำมังให้ละเอียด
แล้วก็โขลกรวมกับปลาย่างกระเทียมหัวหอมจากนั้นก็ใส่กะปิ
พริกขี้หนูโขลกตามลงไปค่ะโคลกจนละเอียดเลยค่ะคุณ
ครับให้เนื้อเนียนกันไปเลยนะคะแล้วก็นำน้ำพริกที่ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ตักใส่ในกะลาที่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งแดดให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
พอปาดลงไปบนกะลาปุ๊บ แล้วก็จะใช้ช้อนเกลี่ยน้ำพริกให้รอบกะลา
แบบนี้ แบบนี้นะคะจากนั้นพอเกลี่ยรอบกะลาแล้วเนี่ยนะนำไปย่างไฟเตาถ่าน
ย่างเตาถ่านด้วยนะเพราะว่าคือเตาถ่านอย่างที่บอกไปว่ามันจะมีกลิ่นหอมไงฮะ
คว่ำกะลาลงคว่ำหน้าลงแบบนี้คุณผู้ชมครับให้น้ำพริกที่มันอยู่ติดในกะลาเนี่ย
โดนไฟแล้วก็แห้งแห้งแล้วก็จะลักษณะแบบนี้ขอบมันจะเหลืองไม่ไหม้นิดนึง
เพราะว่ามันจะให้กลิ่นหอมมากย่างประมาณห้านาทีเพราะแห้งดีแล้วยกออกเลยค่ะ
รอให้กะลาเย็นลงก็นำไปขายหรือว่ารับประทานได้เลยง่ายมาก
บอกว่าน้ำพริกนี้นะมันจะมีกลิ่นหอมเหมือนกับน้ำพริกแมงดาคุณผู้ชม
เพราะว่าใบทำมังเนี่ยกลิ่นมันค่อนข้างจะแบบฉุนออกมาแรงออกมาคล้ายกลิ่นของแมงดานะคะ
เก็บไว้รับประทานได้ประมาณเจ็ดวัน ใช่ค่ะถูกต้องแช่ตู้เย็นไว้นั่นเองนะจ๊ะ เจ็ดวันนะ
ก็เป็นเมนูพื้นถิ่นหากินยากที่ไม่ค่อยเคยเห็นที่ไหนด้วยแล้วก็น่ากินมาก
บอกเลยไม่เคยเห็นใช่เก๋มากแปลกด้วยนะคะ ใช่ถูกต้อง
ใครอยากจะลองทานดูก็แวะไปอุดหนุนกันได้นะจ๊ะอยู่ที่จังหวัดตรังค่ะ